หลังจากผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
หลังจากที่ชนะในรอบแบ่งกลุ่มสามนัดรวดนะคะ
ก็ไม่มีโปรแกรมลงฝึกซ้อมยืดเส้นยืดสายแล้วก็ให้พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทีมไทยก็ไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมค่ะ
โคเซมาเรียปาปอสเมนเดสปูปิสนะคะ
กุญสือใหญ่ของทีมก็ให้นักเตะลง recovery ร่างกายที่บริเวณสระว่ายน้ำภายในโรงแรม
เพิร์สโฮเทลค่ะสถานที่พักของนักเตะ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีด้วยกันนะคะ
ส่วนในช่วงบ่ายก็ให้นักเตะรีแล็กซ์แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัย
โดยทีมชาติไทยตอนนี้ก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ไต้หวันแน่นอนแล้วค่ะ
ขณะที่บิ๊กปอมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะคะ
ประธานพัฒนาฟุตซอลไทยก็เปิดเผยถึงการเตรียมทีม
ต้องเริ่มซ้อมตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ
รวมถึงก็จะมีการเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติสเปนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ต่อด้วย ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ อุ่นเครื่องกับโปรตุเกส
ส่วนอีกหนึ่งเกมกับสโมสรของสเปนค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่ไต้หวันเลยค่ะ
โดยโปรแกรมของทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศนะคะ
ก็จะแข่งขันกันในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ

คู่แรกจะแข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกา ส่วนคู่สอง สิบเก้านาฬิกานะคะ
ซึ่งก็จะแย่งแชมป์กันวันนี้นะคะระหว่างเวียดนามกับเมียนมาค่ะ
โมเมนต์เห็นด้วยสายลูกโอ้โห